คุณผู้ชมคะข่าวนี้น่าสนใจค่ะเรื่องของการทำสัญญาณมือ
เพื่อขอความช่วยเหลือที่เป็นสัญญาณมือแบบสากลบางทีเราอาจจะมองข้ามไปว่า
มันไกลตัวคงไม่ได้ใช้หรอกคนคงไม่เข้าใจหรอกมันใกล้ตัวมากนะ
โชเฟอร์คนนี้ทำสัญญาณมือจนตำรวจมาช่วยเขานะคะคือพี่โชเฟอร์แท็กซี่ค่ะ
รับผู้โดยสารคนหนึ่งเป็นแบบเหมาจ่ายจากกรุงเทพไประยอง ครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ยผู้โดยสารคนนี้มีพฤติกรรมน่ากลัวมาก
โชว์ปืนโชว์กุญแจมือที่เหน็บอยู่ที่เอว อ่า
แล้วก็นั่งเสพยาไอซ์ในรถค่ะ พูดจาวกวนเปลี่ยนให้ไปส่งตรงนั้น โอ้โห
เปลี่ยนให้ไปส่งตรงนี้โชเฟอร์แท็กซี่เห็นท่าไม่ดี

พี่เขาก็ทำทีเป็นบอกว่าขอเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่โชเฟอร์บอกขอเข้าห้องน้ำ
ผู้โดยสารหลอนคนนี้ไปนั่งรออยู่ที่สแตนเชียร์กีฬาในสภาพคือเมายานะ
แล้วพี่โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เขาส่งสัญญาณมือจนนำมาซึ่งการช่วยเหลือตำรวจเขาเห็นแล้วตำรวจเขารู้ก็เลยไปช่วย
นี่คือคนเมายาหลอนยาที่นั่งแท็กซี่ไปนะคะ นายบัญชาอภัยพันธ์อายุยี่สิบสามค่ะ ครับ
นี่ตำรวจเข้าไปแล้ว ตรวจยึดปืนบีบีกัน มีดพกสั้น กุญแจมือ โทรศัพท์มือถือมีตั้งสี่เครื่องแน่
มีไม้ขีดด้วยมีไฟฉายด้วยแล้วก็มีกระเป๋าอยู่สองใบ
ผู้ต้องหาบอกว่าจ้างรถแท็กซี่มาจากหมอชิดให้ไปส่งเพชรเกษม
แล้วเปลี่ยนใจให้ไปสวนพึ่งแล้วเปลี่ยนใจไประยองดูความหลอนสิคะพี่อุ๋ย
แต่ละที่ จากนั้นก็ระหว่างนั่งรถแท็กซี่เอากุญแจมือออกมาเล่น
โชว์ลีลาสะดอกกุญแจมือโชว์ลีลาโชว์ปืนโชว์ลีลาเสพยาไอซ์ นี่
แต่ละอย่างนี่คือของกลางนะคะ พี่โชเฟอร์แท็กซี่ค่ะ มือถือสามสี่เครื่องเลยเนี่ย
นายธนงศักดิ์เลียงสาอายุสี่สิบเก้าปีบอกว่าระหว่างทางเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่แล้ว
ผู้โดยสารคนนี้มันท่าไม่ดีแล้วก็ยอมขับรถไปตามคำสั่งของผู้โดยสารนะคะ
จนสุดท้ายต้องออกอุบายว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ไปจอดเข้าห้องน้ำที่โรงพักเลยสภ.บ้านบึงพอเจอตำรวจพี่โชเฟอร์คือแบบไหวพริบดีมาก
ส่งสัญญาณมือนี่นี่เขาทำมือให้ดูนะคะนี่แบบนี้ค่ะแบบนี้เลย
ส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือแบบสากล ตำรวจเห็น ครับ อืม
และตำรวจก็มาช่วยถามพี่เขาว่าแล้วพี่รู้สัญญาณมือแบบสากลอันนี้ได้ยังไง
ดู TikTok ผมทำอย่างเงี้ย เหมือนกับขอความช่วยเหลือเพราะผมไม่ไม่ยังไม่กล้าออกรถแต่ผู้หญิงสองคนเหมือนเขารู้เรื่อง เขารีบวิ่งเข้าไปข้างใน มันก็โยนปืนเข้า ทิ้งไว้ในรถ ในรถผมปืนที่ให้เจ้าที่ตำรวจเป็นคนดู ปืนกระบอกนั้นก็โยนไว้ในรถ อ่า อืม อืม
พี่เขาไม่กล้าตะโกนเรียกตำรวจพี่เขาไม่กล้าส่งเสียงดัง
เพราะว่าผู้โดยสารคนนี้คือหลอนยาเสพยาแล้วอาการไม่ปกติ
ก็กลัวว่าเรื่องมันจะรุนแรงเลยส่งสัญญาณมือแบบนี้ค่ะ
เผื่อจะได้ใช้ในกรณีจำเป็นก็คือหงายฝ่ามือออกนะคะ
แล้วก็พับนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือแล้วก็เอานิ้วที่เหลือปิดนิ้วโป้งไว้แบบนี้
นี่ค่ะท่าแบบนี้เลยนะคะ ขอความช่วยเหลือนะ
คือเป็นสัญญาณที่เป็นสากลเลยนะคะคุณผู้ชมครับ
เวลาที่เราไม่สามารถตะโกนไม่สามารถพูดไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือได้
ให้ทำมือแบบนี้คือสัญญาณมือเนี้ยค่ะ
สร้างโดยมูลนิธิสตรีแคนาดาประเทศแคนาดานะคะ ครับ
อันนี้ถือว่าใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างเป็นประโยชน์ อ่า นี่นะฮะจำเอาไว้ อืม